วันนี้ศาลจังหวัดนครพนมนัดสืบพยานเป็นวันสุดท้ายนะคะ
สำหรับการขอรื้อฟื้นคดีกรณีครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อ้างว่าตกเป็นแพ้ในคดีขับรถชนคนตาย
วันนี้เนี่ยพยานที่ขึ้นเบิกความเป็นอดีตสวมุกดาหาร

ยืนยันว่ามีขบวนการรับจ้างรับผิดแทนครูจอมทรัพย์นะคะ
การสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนคร
ในวันสุดท้ายวันนี้มีการเบิกความพยานฝ่ายผู้คัดค้าน

ช่วงเช้าเบิกพยานสอบปากคำสามปาก
คือพันธุ์ตำรวจโทกิติศักดิ์สำริทสกุลชัย
รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรเรนูนคร
ร้อยตำรวจเอกชัยบัญชาวังคฮาตพนักงานสอบสวนในขณะนั้น
พันธุ์ตำรวจเอกปราโมทอุทากิจ
ผู้กำกับกลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ที่เคยสอบปากคำบุคคลที่อ้างรับผิดแทนนางจอมทรัพย์นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทกิติศักดิ์ขึ้นเบิกความว่าเป็นพยานฝ่ายผู้คัดค้านปากแรก
ก็เล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้า
ตอนนั้นเป็นหัวหน้างานสอบสวนชำนาญการพิเศษ
นายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋องอ้างว่าเป็นญาติของนางจอมทรัพย์
ได้นำนางทัศนีหานพยักษ์และผู้ชายอีกคนนึงไปปรึกษาคดีของนางจอมทรัพย์
ซึ่งก็เล่าว่านางจอมทรัพย์ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกคดีขับรถชนคนตายโดยไม่ได้กระทำความผิด
และตอนนี้ก็รู้ตัวคนที่ทำผิดที่แท้จริงแล้วซึ่งก็คือนายเสิร์ชรูปสะอาด
ต่อมาช่วงบ่ายสอบปากคำพยานฝ่ายผู้คัดค้านอีกสามปากค่ะ
คือพันตำรวจโทอดิศักดิ์ชมศรีหาราช พนักงานสอบสวนที่บันทึกคำให้การเมื่อปี สองพัน
ของนายทักษิณไขศรีดาเจ้าของบ้านที่นางจอมทรัพย์อ้างว่าสามีได้ขับรถไปชนรั้วลวดหนามทำให้เกิดรอยที่รถ
พันตำรวจโทจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์อดีตสวจังหวัดมุกดาหาร
ที่อ้างว่านายสุริยานวลเจริญเพื่อนของนางจอมทรัพย์เดินทางไปพบที่บ้านพักเพื่อขอปรึกษาเรื่องคดี
และพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธกุจิรพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู
ในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนคดีนางจอมทรัพย์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งขึ้น
สำหรับกระบวนการหลังจากสืบพยานทั้งฝ่ายผู้ร้องและผู้คัดค้านเสร็จสิ้นนะคะ
สารจังหวัดนครพนมก็จะมีการรวบรวม
บันทึกคำให้การของพยานทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ส่งให้กับสารดีกาเพื่อพิจารณาตามข้อมูลที่พยานให้การไว้
ซึ่งอาจมีแนวทางพิจารณาไปสองทิศทางค่ะ
คือยืนตามคำพิพากษาเดิม
หรือกลับคำพิพากษาให้นางจอมทรัพย์เป็นผู้บริสุทธิ์
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ในการพิจารณาของศาลนะคะ